วันนี้พื้นที่ศรีลมจัดเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
แต่ว่าบางพื้นที่ก็ยังมีวันไหลด้วย
เทศกาลสงกรานปีนี้ก็ยังคงเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัย
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าท่านที่หยุดยาว
ไปกินไปเที่ยว อย่าลืมนำมาลดหย่อนภาษีด้วย
มาตรการนี้รัฐบาลเขาออกมาเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่ว่าก็ส่งผลดีแล้วก็มีอนิสงฆ์กับร้านอาหารต่าง
เฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวยอดขายปรับเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสามสิบค่ะ
มาตรการลดหย่อนภาษีกินเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะ
ก็สร้างบรรยากาศคึกคักแก่ร้านอาหารค่ะ
โดยเฉพาะร้านอาหารที่สามารถออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบได้
ก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนจำนวนมาก
นางธนิวัลย์กุล มงคลนายก สมาคม ภัตตาคารอาหาร ไทยบอกว่า คิดว่ามันเป็น จังหวะโอกาสอันดี
ขณะนี้ยอดขายร้านอาหารทั่วประเทศเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ
โดยประชาชนใช้เงินใช้จับจ่ายค่าอาหารต่อคนต่อวันประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เพิ่มขึ้น สอง เท่าตัว
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาคาดว่าตลอดทั้งเก้าวันของสงกรานต์ปีนี้นะคะ
ประชาชนจะใช้จ่ายค่าอาหารประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ถึง เก้าพัน บาทต่อคนค่ะ
ขณะที่นายฉัตรชัย อุณหโภคา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส ฝ่ายกลยุทธ์องค์กร
แล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่นระบุว่า ยอดขายร้านอาหารในเครือทั้ง สิบสอง แบรนด์
ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นมาตรการลดหย่อนภาษีกินเที่ยว
มียอดขายเติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ โดยเฉพาะสาขาต่างจังหวัดในแหล่งท่องเที่ยว
ส่วนสาขาในกรุงเทพมหานครมียอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละสิบค่ะ
เนื่องจากว่ามีจำนวนสาขามากที่สุด แล้วก็มีสาขาในต่างจังหวัดมากกว่าแบรนด์อื่นๆ
ว่าสิ้นปีนี้ร้านอาหารในเครือทั้ง สิบสอง แบรนด์
จะมีรายได้เติบโตไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบถึงสิบห้าตามเป้าหมายที่วางไว้